ดูอีกคู่นึงนะคะยังไม่แต่งแต่ว่าหลายคนก็คาใจ
จริงแล้วไม่ใช่แฟนกันนะคะแต่ว่า
นะคะก็โอ้โหหวานมากค่ะมีภาพนี้เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะภาพ
ดมมือค่ะ คุณจียอนลง นี่ค่ะ ดมมือดมไหมล่ะ ดมน่าจะดมอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ทำไมต้องใช้คำว่าดมมือ จูบไปก็จูบบอกนะจูบมือ
อะไรล่ะเขาถ่ายที่แบบเกาหลีที่เขาไปกันแบบ birthday สามสิบเอ็ด ปี หลายคนก็คาใจว่าทำไมไม่เรียกแฟนสักที
เออ เขาบอกว่าอยาก เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เหรออะไร นี่ อันยอเซโยอยากจะดมอย่างอื่นเขาบอกว่าแล้วแต่ จะคิดเลยนะคะ
ไหนก็พูดแล้วพูดถึงเกาหลีดิฉันพาไปดูศัยกรรมเกาหลีเลย ไปดูใคร
เพราะอะไรนะคะน้องสาวดิฉันน้องรักนักร้องฟิล์มมงกฎไงนี่คนตรงกลางเจ้าของเพลงแบบยอดฮิตมากร้องเพลงประกอบละครดังมาก
คือเอาฉันเล่าให้ฟังนางเคยมีแฟน เป็นคนในวงการนี่แหละเป็นนักร้องดังหล่อด้วย ค่ายเดียวกันไหม
คบกันมาตั้งนานแล้วปรากฏผู้ชายเดินมาบอกว่าคือทัศนคติไม่ตรงกันถามไปถามมาพี่ชอบคนสวย
ใช่มันคือสิ่งที่คาใจนางล่าสุดนะคะก็
ตอนนี้ไปศัยกรรมเกาหลีนะคะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว

ก็มีการศัลยกรรมจมูกมาก่อนแล้วบางส่วน ดิฉันก็เลยโทรไปถามน้อง
สาวดิฉันเนี่ยตอนนี้กำลังแบบรักษาหน้าอยู่ประมาณ
หกเจ็ดวัน คือจะ FaceTime ก็หน้าบวมอยู่ อันนี้อันนี้หน้าเก่านะ
คุณเดี๋ยวรอดูหน้าใหม่เขาบอกว่าจะสวยกว่าเดิมอีก นะคะจากทางโทรศัพท์อันยองเซโยจากเกาหลีสดๆร้อนๆ
เลยนะคะ ว่าตอนนี้ศัลยกรรมมาเป็นยังไงบ้างทำอะไรกันบ้างจ้าน้องฟิล์มไปฟังเลยค่ะ ก็คือทำตาใช่ไหมคะทำตาสองชั้น เออทำตาสองชั้นแล้วก็มีกรีดกรีดหางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือตาฟิล์มปกติมันจะไม่เท่ากัน
ข้างหนึ่งมันจะชั้นเดียวข้างหนึ่งมันจะสองชั้นอะไรเงี้ย
ปกติชีวิตก็คือต้องติดสติ๊กเกอร์ตลอดเวลา
คือของเดิมของฟิล์มอะมันจะเป็นซิลิโคนใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือแก้คือเอากระดูกหลังหูอะค่ะ
มาใส่แทน แล้วก็ฉีดไขมันสามอย่าง

ที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อผู้ชายพี่แจ๊คเราทำเพื่อเราตัวเราเอง เราก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่า เราก็อยากแบบครั้งหนึ่งใน เออประกอบกัน

ค่ะน้องจะกลับไทยวันที่ ยี่สิบหก

ก็จริงศัยกรรมถ้าปรึกษาดีอะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะ

ดิฉันว่าทำไปเพื่อแบบเวลคัมคนใหม่ดีกว่านะคะ

ต้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะคะ
ขอให้ปั้วปังกลับมาสวย เสี้ยเลยค่ะ ใช่ค่ะ